ส่วนในช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเนชั่นลีก สองพันสิบแปด สนามแรกนะครับ
หรือว่าเวิลกลางปีเดิมครับนำโดยปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีม
อนุมาสิทธิลักษณ์อัชลพรคงยศและปียนุษย์แป้นน้อย
ได้เดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ด้วยสายการบินแอร์แอสตาน่าเที่ยวบินเคซีสองสามสอง
เพื่อร่วมแข่งขันวอเล็กบอลหญิงเนชั่นลีกสนามแรกที่รัสเซีย
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
โค้ชด่วนนายศรีวัชละเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนหวังว่าสนามนี้
ทีมสาวไทยจะชนะอย่างน้อย หนึ่ง เกม
ซึ่งไทยจะประเดิมสนามเจอกับเนเทอร์แลนด์วันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ต่อด้วยรัสเซียและปิดท้ายกับอาเจนติน่าครับ
ฟุตบอลช้างจูเนียครับ สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนภาคใต้
ตกเป็นของทีมโรงเรียนเทศบาลนครหาดใหญ่เสื้อสีเขียว
ที่ชนะทีมโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาแชมป์เก่านะครับ
ในการดวนจุดโทษชนะไปสี่ต่อหนึ่ง
หลังจากเสมอกันในเวลาศูนย์ต่อศูนย์
โดยทีมโรงเรียนเทศบาลนครหัดใหญ่จะได้สิทธิ์เล่นรอบชิงแชมป์ประเทศไทยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ส่วนสนามต่อไปเป็นรอบคัดเลือกของโซนกรุงเทพและปริมณฑลสนามสุดท้ายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
ชายเดี่ยวรอบ สาม ราฟาเอล นาดาล นักหวดเจ้าถิ่นมือหนึ่งของโลก ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที
เอาชนะเดียโกชวัสมันมือ สิบสาม ของรายการจากอาร์เจนตินา สอง เซตรวด
คะแนน หกต่อสาม และ หกต่อสี่ เข้ารอบ แปด คนไปเจอกับโดมินิกเทียมจากออสเตรีย
พร้อมกับสร้างสถิติชนะบนขอดิน ห้าสิบ เซตติดต่อกัน
ทำลายสถิติเดิมของจอห์นแม็กเอนโลตำนานชาวสหรัฐที่ทำไว้ สี่สิบเก้า เซตรวด เมื่อปี
ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวนะครับมาเรียชลาโปวานักหัวสาวสวยจากรัสเซียมือ ห้าสิบสอง ของโลก
ต้องจอดป้ายแค่รอบแปดคนแม้จะได้เซตแรกไปก่อน
แต่สุดท้ายพลาดท่าแพ้ให้กับกิกกี้เบอร์เทนจาก เนเธอร์แลนด์นะครับหนึ่งต่อสองเซต
คะแนน หกต่อ สี่ สองต่อ หก และ สามต่อ หก เบอร์เทนเข้ารอบรองไปเจอกับเคลลายกาเซียมือเจ็ดของรายการจากฝรั่งเศสครับ